สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะนี่โอ้โหมันนั่งอยู่นานมาก นะ
นั่งนานมากเลยอย่าหอบสิหอบทำไม คุณม้าฮะ
คือ คือคุณคุณต้องปิดนะผมบอกจริงเพราะว่าเราเข้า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
เรียบร้อย อะไรคุณพระดำฮะ ตอนแหลตั้งแต่มาไม่ทันนะเอางี้ดีกว่า
จะวิ่งเข้ามาในห้องส่ง เมื่อวานนี้ได้ลุ้นไงฮะ นายกกัน ทำไมฮะ
โดยเฉพาะตอนเลือกนายกเนี่ยทุกเพจเนาะคนดูเป็นแสนหมดเลย
แล้วก็ทุกคนก็เหมือนกับว่าคำตอบที่รู้กันอยู่แล้วว่า
นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบก็คือบิ๊กตู่

โอ้โห อยากพาไป เกาหลีมากเลย หลายๆคนก็ที่ จริงแล้วเนี่ย คน

คนก็ไปตามนายกกันตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วล่ะ

หรือว่าที่นายกสมัยที่สองเนี่ย จะเป็นยังไง ฮะ
ความคืบหน้าเนี่ยรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ย
พลโทวีรชนสุคลทะปฏิภาคเนี่ย
เปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
แล้วก็หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ

ท่านรับทราบผลการเลือกนายกรัฐมนตรีของสมาชิกรัฐสภาวันนี้แล้ว
โดยได้ขอบคุณประธานสภาผู้แทนรัศดร

แล้วก็สมาชิกของทั้งสองสภาคือทั้งสวแล้วก็สสเลย
ที่ให้การสนับสนุนและให้ทำให้การประชุมเนี่ย
เป็นไปอย่างเรียบร้อยสิบสองชั่วโมงนะฮะเมื่อวานนี้
รวมทั้งขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนที่ทำให้การเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ย

นายกยังย้ำอีกว่าคะแนนเสียงที่มากกว่านั้น
ฟังนะฮะคะแนนเสียงที่มากกว่านั้น
มาจากสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรก่อน
แล้วค่อยรวมกับเสียงสว
ก็คือเสียงของสวสองร้อยห้าสิบเสียง
ที่คนเขากำลังจะบอกว่าสองร้อยห้าสิบเสียงเนี่ยก็คือเป็นการแต่งตั้งเข้ามาเนี่ยแหละสองร้อยห้าสิบ
รวมแล้วเป็นห้าร้อยคะแนน
ซึ่งถามว่าเอกฉันไหมก็เอกฉันพอสมควร

สวก็ได้สองร้อยห้าสิบนะ

พร้อมทั้งยืนยันจะปฏิบัติหน้าที่อย่างดีที่สุด
เพื่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน
นายกรัฐมนตรีนะฮะได้ขอบคุณสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรบางส่วน
แม้จะไม่สนับสนุนแต่ก็ทำหน้าที่ของผู้แทนประชาชน

หลังจากนี้อยากให้ทุกคนร่วมมือกันทำงาน
เจตนารมณ์ที่คำนึงถึงประเทศชาติและประชาชน
ส่วนพี่น้องประชาชนนั้นขอให้มีส่วนร่วมในการ
ปฏิรูปการเมืองและการบริหารราชการแผ่นดินเพื่อให้
อย่างแท้จริงนะเมื่อเช้านี้ถือว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์ของ
วันนี้เลยอารมณ์ดี อารมณ์ดี นะฮะวันนี้เขาทำ ต้องอารมณ์ดีสิ
ยบเนี่ยคนก็มารอรับเต็มไปหมดเลยนะฮะเขาบอกเดินทางเข้ายัง
ตึกภักดีบดินทร์นะฮะที่ทำเนียบรัฐบาล ยิ้ม ยิ้มนะ ยิ้มแบบยิ้มบึ๊บทีเดียวด้วยนะ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณมีการขอบคุณนิดหน่อย
อะไรฮะ ท่านขออะไรท่านมีอารมณ์ดีนะอารมณ์ขัน นะฮะแล้วก็บอกว่า
ตัวเองเนี่ยจะปฏิบัติภารกิจตามปกติด้วยสีหน้ายิ้มแย้มทั้ง
นี้ถือว่าเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของพลเอกประยุทธ์จันทร์
โอชานะฮะหลังจากที่เมื่อวานนี้กว่าจะเสร็จกันก็เที่ยง
คืนเนาะหลังจากที่มีเสียงมติเสียงข้างมากเนี่ยโหวตพลเอก
ประยุทธ์นั่งเป็นนายกรัฐมนตรีต่อนะฮะในช่วงบ่ายในช่วงบ่ายที่ผ่าน
มาเนี่ยนายกรัฐมนตรีตอนนี้ก็ถือเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่
ทำไมยิ้มแล้ว ยิ้มยิ้มขึ้นแล้วหุบ

เขาบอกว่าตอนนี้เขาจะต้องประชุมคณะกรรมการระดับชาติ
เพื่อเตรียมการจัดประชุมสุดยอดอาเซียน
ก็คือผู้นำอาเซียนจะมาประชุมประเทศไทยเรา
เพราะฉะนั้นประเทศไทยเราจะได้เป็นเจ้าภาพใหญ่
แล้วก็พลเอกประยุทธ์ก็ได้ทักทายแล้วก็ยกมือ
ทักทายสื่อมวลชนตามอารมณ์ดีอะ
แต่ต้องยอมรับว่าเมื่อวานนี้น้ำตาลูกผู้ชายเนี่ยเยอะนะ

คำแรกที่เขารู้ผลออกมาเขาบอกว่าเราแพ้แล้ว
แต่มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นมันไม่ใช่เป็นจุดจบ
ตลอดระยะเวลาการสัมภาษณ์ของคุณธนทร
หมายถึงว่าก็รู้คะแนนของตัวเองเนี่ยได้สองร้อยสี่สิบกว่า
สิ่งหนึ่งที่พิสูจน์ได้ไม่มีงูเห่า

แล้วก็สองมีคนที่แสดงอุดมการคือพักภูมิใจไทย
ไปนี้ใครแตกแถวก็จะต้องมีการเคลียร์กันนิดหน่อย

วันนี้คนก็พูดถึงสอสอจากศรีสะเกดใช่ไหมฮะ

ซึ่งเขาก็พูดตรงนะฮะวันนี้เขาออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนตรงเลยว่า
ลึกอะเขาไม่ชอบลุงตู่เขาพูดอย่างนั้นตรง
วันนี้เขาออกมาพูดแบบว่าพูดพูดตรงไปตรงมาแล้วเขาก็ไม่สามารถทำผิดกับสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนได้
วันนี้นะฮะแม้กระทั่งทีมข่าวของไทยรัฐเนี่ยก็ได้เดินทางลงไปที่จังหวัดศรีสะเกษเนี่ย

ปรากฏประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาโอเคนะ
เขารู้สึกว่าคนเป็นสสที่ มีอุดมการดีอะไรอย่างนี้เนาะ
เขาก็ว่าอย่างนี้คุณใช่ไหมฮะคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ
ก็ว่าอย่างนั้นซึ่งโดยส่วนตัวเขาบอกเลยว่าเขา
วันนี้เขายังยืนยันว่ายืนหนึ่งผมก็ยังยืนยันอยู่ว่า
มีจุดยืนก็โอเค เขาเขาไป
มีคนไม่โฟกัสนะคุณแม่ที่คนไปทำเนียบเยอะวันนี้

ไปรอเลขรถวันแรกของลุงตู่
ใช้คันเดิมใช้คันเดิมคันเดิม
แต่เขาต้องไปดูกันคุณแม่เผื่อมีการเปลี่ยนจะไปซื้อเลข
นี่แต่เมื่อวานก็เห็นมีเรื่องดราม่าการแต่งตัวด้วยนะ เนาะ อืมอืม
ก็โอเคฮะมันอาจจะแบบว่าบางคนก็บอกมันอาจจะเป็นทฤษฎีใหม่คุณเอ๋เขาออกมาพูดแล้ว
ว่าที่จริงแล้วตามกฎจริงแล้วขอความร่วมมือในการ
ไว้ทุกข์เหมือนกันแต่ในขณะเดียวกันคุณช่อเขาบอกของเขา
ออกมาเหมือนกันว่ามันก็เป็นขาวดำนะของเขามันก็เป็นขาวดำ
อาจจะไม่ได้ดำเรียบซึ่งเมื่อวานเนี้ยสามสาวสามสาวดาวเด่น
ก็มีตันตันก็คือลูกลูกสาวของคุณหญิงต้นนะฮะ
สองมาดามเดีย ซึ่งสองคนก็แต่งตัวแบบว่าสีดำ อืม
ก็คือดำล้วน ดำล้วนแต่โอเคช่ออาจจะเป็นคนรุ่นใหม่หรือเปล่า
แล้วก็เสื้อผ้ามันค่อนข้างจะเป็นโพเอ็มด้วยโพเอ็มซึ่งต้องยอมรับว่า
โพเอ็มเนี่ย โพเอ็มไม่ต้องไม่ต้องมาบอกหรอกว่าเป็นยี่ห้ออะไร
เพราะว่าใส่อย่างนี้ก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าเป็นโพเอ็มแต่เพียงแต่ว่า แต่เมื่อวาน
โพเอ็มดังไปเลยนะคุณหนุ่มนะ เมื่อวานก็มีการ เมื่อวานชุดนี้เป็นชุดที่
จริงเนี่ยพอใส่แล้วเนี่ยจะไม่มีใครรู้หรอกว่าคือโพเอม
แต่ก็ไปสืบสองว่ามันเป็นชุดของอะไรแล้วก็เป็นแบบว่าน้องอะไรนะ
น้องที่ร้องเพลงอะนักร้องเขาเคยใส่มาก่อน โอ้ยไม่เจนนี่ก็ใส่มาแล้ว
ดาราใส่กันเกือบหมดแล้วคือปรากฏว่าเมื่อวานนี้ชุดชุดนี้
มันก็ทำให้เห็นเหมือนกันเมื่อก่อนเสื้อผ้ามันจะต้องอยู่แต่กับดาราถูกต้องไหม ใช่
เสื้อผ้าจะต้องอยู่กับดาราเท่านั้นถึงจะดังแบรนด์ luxury ดัง
จะต้องอยู่กับดาราซุปเปอร์สตาร์วันนี้เปลี่ยน ไม่
มันเปลี่ยนมานานแล้วเอาที่ต่างประเทศสิคะ
ต่างประเทศนะก็แบรนด์เนมทั้งนั้นเลยนะคะขอบอกที่เวลาอย่าง
มันไม่ใช่ว่าเป็นการมาเปลี่ยนเราก็เวอร์วังกันไปอย่างนั้น
ไม่เคยมีคนเอาไปแชร์ว่าเสื้อยี่ห้ออะไรอะไร
ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ในการเมืองไทยครั้งแรก

ไม่จบ

เดี๋ยวจะโทรศัพท์ เจอแล้วอยากถามด้วยเหมือนกัน

เอาสิแล้วเดี๋ยวขอพูดเลยนะ
โอเคไปเรื่องนี้ดีกว่านะฮะ
มจ่อยิงเผาขนคมกระสุนไม่ระคายผิวนะฮะเป็น
ว่าทั้งหมดเนี่ยน่าจะเกิดจากพุทธคุณของพระสมเด็จ เปรี้ยงๆนะนี่ไง นะฮะไปดูเรื่องนี้นะฮะมาจากกรณีที่นายมานะเหมือนแก้วนะครับอายุห้าสิบสองปีก่อเหตุบุกยิงนะครับ สมเด็จอะไร สมเด็จ
นายบุญส่งพงประเสริฐอายุ สี่สิบสาม ปี
เป็นแฟนใหม่ของนางสาวกฤษฎาพรทองสมบัติ

อดีตภรรยาที่ว่าเลิกรากันไปประมาณสักหนึ่งเดือน
ที่ห้องเช่าข้างร้านอาหารริมถนนสายสุพรรณบุรีชัยนาธ
ตำบลศรีประจันทร์อำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ

คุณผู้ชมฮะ ไม่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับ
เนื่องจากเขาเนี่ยทำทีเป็นแกล้งตาย
ก่อนที่นายมานะจะขับรถนั้นหลบหนีไป
ซึ่งเจ้าหน้าที่ออกติดตามจับกลุ่มตัว
แล้วก็ทำการออกหมายจับล่าสุดเมื่อช่วงเช้าวันที่สี่มิถุนาครับ
นายมานะผู้เป็นคนยิงเนี่ยนะฮะ
ก่อเหตุยิงตัวเองตายหนีความผิดนะครับ
ยิงตายอยู่ในรถนะคุณผู้ชมฮะซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ศรีประจันทร์นะครับ
เขาสันนิษฐานว่าผู้ตายนั้นน่าจะเครียด
ที่ไปก่อเหตุยิง เนี่ยฮะ เป็น เป็นแฟนใหม่ของอดีตแฟนตัวเอง คนเขาตาย ใช่ไหม

คือเป็นผู้รอดตายจากคมกระสุนปืนเขาได้มีการเปิดเผย
คุณผู้ชมบอกว่าตนเองนั้นเป็นเลขานายกอบตวังน้ำเย็น
อยู่ที่แสงหาอ่างทอง
เขาบอกเขาเพิ่งมาคบหากับทางนางสาวกฤษฎาพรเมื่อไม่นานมานี้นะฮะ
ก่อนเกิดเหตุขณะที่ตนเองนั้นกำลังลงของ
คนร้ายเนี่ยไปถึงจอดรถลงมาก็ใช้ปืนเนี่ยยิงเข้าไปในร้าน
ตนนั้นเห็นท่าไม่ดีนะจึงวิ่งหนีไปข้างร้านซึ่งเป็นทางตัน
คนร้ายตามมาฮะเรียกว่าระยะนั้นประมาณ สองถึงสาม เมตรกระชั้นชิดเลยล่ะ
ยิงปืนตามหลังมาสามนัดปรากฏว่ากระสุนนั้นไม่ถูกตนเลยแม้แต่นัดเดียว
พอเห็นท่าไม่ดีเนี่ยตนเองจึงแกล้งล้มลงไปแล้วก็นอนตาย
คนร้ายจึงเดินออกไปนะฮะ เออพอเห็นคนร้ายไปแล้ว นึกว่าตายแล้ว
ตัวเองก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ปีนกำแพงหนีออกมานะครับเพื่อรอเวลา
พอเห็นตำรวจมาเยอะตนเองถึงจะโผล่ออกมานะครับ
ก็ยังแปลกใจนะที่โดนยิงตั้งหลายนัดแต่กระสุนนั้นไม่ถูกตนเลยแม้แต่นัดเดียว
คิดว่าน่าจะเป็นพุทธคุณของสมเด็จงาแกะหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาท
ตนเองนั้นเคารพนับถือบูชาห้อยคอตลอดเวลาได้แสดงบารมีคุ้มครองตัวเองให้ปลอดภัย

เนี่ยเหรอหลวงพ่อกลวยเหรอ

ก็ คือถ้าพูดถึงในมุมของเขาเรื่องพุทธคุณ แต่ไม่โดน
ก็อาจจะเป็นไปได้อะในคนนับถือนะต้องมีศรัทธาก่อนต้องนับถืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะเข้าใจ

มันไม่แม่นมันไม่แม่น มันไม่แม่นอาจจะยิงไม่แม่นหรือเปล่า
แต่ที่แน่สิ่งที่ช่วยเขารอดตายคือ

แกล้งตายนะฮะแกล้งตายแล้วพอคนร้ายไปหลวงพ่อโกยต่อเลย

สติมาถ้าสมมุติยังยืนยืนต่อสู้อยู่ก็ตาย

หลวงพ่อกลวยเนี่ยเหรอ?

อะมีอีกเรื่องเบาๆและเบามากไม่น่าจะเป็นข่าวกันเลยทีเดียว
แต่ว่าก็จะ ก็อยากเบาไง
มีเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยกับ หน่วยกู้ภัยเทศบาลตำบลบางพูน
เขาได้รับแจ้งจากสองผัวเมียนะคะคนหนึ่งสามีอายุเจ็ดสิบ
ภรรยาก็อายุหกสิบเอ็ดอยู่บ้านเลขที่เก้าสิบสองทับเจ็ด
เขาบอกว่าที่บ้านเขาเนี่ยนะต้องเรียกมาเลย
เพราะตุ๊กแกมันเยอะมากตกใจตกใจมากอยู่ไม่ได้นะ
ก็อยู่บริเวณหลังบ้านซึ่งอยู่ภายในรั้วบ้านด้วยนะ
เนี่ยพอพวกหน่วยกู้ภัยเนี่ยเข้าไป ใช่ไหมแองจี้นั่นน่ะ

น่ะ ไปเลยไปแล้ว ลอยไข่
นี่รอยดำเนี่ยเนี่ยคือรอยไข่ตุ๊กแก

ก็พอไปถึงบ้านเนี่ยนะฮะไปถึงบริเวณหลังบ้าน
ก็จะเห็นว่ามันจะมีโรงจอดรถอยู่

ซึ่งคุณลุงเขาก็ไปชี้จุดใช่ไหมว่า
จุดอยู่ตรงนี้จะมีอยู่จำนวนมากเลย
ทางพวกพนักงานทั้งหลายเนี่ยนะเขาก็เลยไปใช้สว่านเนี่ย
เจาะนะถอดไอ้ไม้พาเลสเนี่ยที่มันคุมท่อระบายน้ำเนี่ย
แล้วก็ท่อน้ำทิ้งจากชั้นบน ลงมาไว้ชั้นล่าง
ตกใจ มีเป็นสิบ มีเป็นสิบสิบตัว
โอ้โ ห ตะลึงเลยดุแล้วกัดนิ้วด้วยนะ แล้วดุ นะ
เออจริงเขาบอกอย่างนี้เขาก็เลยต้องทำการจับเลย
มันก็จับได้อยู่บ้างประมาณสักหกตัวนะ
นอกนั้นก็หนีเข้าไปในซอกหลืบของกำแพง
ผลปรากฏว่าเขาก็เอาไอ้เนี่ยไอ้น้ำยาฉีด
ของซอกตึกเขาแรกมาไม่ออกจ้าไปไหนก็ไม่รู้
สงสัยก็คงฮืบหายไปไหนเนี่ยเห็นไหมฉีดเข้าไปอย่างนี้
ประมาณนั้นก็จับไม่ได้ก็คงต้องมาวันหลังจับมั้ง
คุณว่าสิบตัวเนี่ยน่ากลัวฉันเคยเจอเป็นร้อยตัว
ที่ไหน ที่โรงแรมเป็นรีสอร์ทอันนั้นไม่ใช่ ใช่ป่ะ
ลูกมันลูกมันเออจิ้งจกบ้าอะไรเราเป็นลายขนาดนั้นน่ะ
โอ้โหดูนั้นอ้าปากกว้างๆเห็นไหมล่ะ เออ
งับไงมันก็ไปบีบคอมันอะมันก็อ้าปาก
แล้วงานจะกลับมาใหม่ ตุ๊กแกเหรอ
ตุ๊กแก ตุ๊กแกหรือตุ๊กมึง มันแบบเป็นสัตว์อาฆาตนะ
ฉันเคยเจอที่ตรงไปเชียงราย

พอกำลังจะเดินเข้าเข้าห้องเนี่ยมีงูอะนอน อยู่หน้าห้องนอนอยู่หน้า สวนงู อืมงูอะไรงูเหลือมหรืองูอะไร
สงสัยยังงูเขียว อะไร อย่างเงี้ยนะก็นอนอยู่แบบว่าทางที่จะเดินเข้าไปใน ห้อง ตายโหงแล้วว่าเข้าไงก็ไม่กล้าเข้าคุณฉันก็บอกคุณขอฉันไปหน่อย เขียวอ่า อ่าอ่าแล้วไง เออ อืม
เขาก็ยังอยู่อย่างนั้นน่ะเอาไม่เป็นไรก็เลยเข้าข้างตึกเพราะว่าฉันจะต้องแบบว่าขึ้นในตึกเพื่อจะไปชั้นสอง
ฉันก็เลยไปทางหนีไฟเข้าข้างตึกเพื่อจะเดินขึ้นไปชั้นสองเพราะฉันจะเข้าข้างตึกเป็นร้อยตัวอยู่ตรงกำแพงอะโอ้ยตาย

มีไหม มันก็กระโดดมาเป็นร้อยตัวโอ้โหเจ๊เนี่ยฉันแบบ ที่ เชียงรายรีสอร์ทอะไรสัก แห่ง ก็ไม่รู้ตกใจ มาก เออไม่ ไม่ไป น่าไป อืมที่ไหนนะ เชียงราย แสดงว่า อุดมสมบูรณ์มากเออป่าไม้มดดำเนี่ยเป็นคนชอบจับตุ๊กแก จริงๆเป็นบ้า จริงๆเป็น บ้า เออ แล้ว เอาวิ่งเคยเชื่อป่ะเอาวิ่งถือตุ๊กแกเนี่ยตัวอย่างเงี้ยรี่วิ่งไล่กวดผมอย่างนี้ผมก็วิ่งตุ๊ดแต จริง ฉันชอบเลี้ยง บางที ทีมงานมันชอบเอามาแกล้งฉันเอาไปเลี้ยง ที่บ้าน ไปปล่อยไว้ต้นไม้ จริง มันน่า กลัว นะ มาหลอกคนอื่นเหรอ
ผมมันจะตกเขาตายอะ จริงเนี่ย ฉันเชื่ออย่างแกเนี่ยนะ
เขาหนึ่งแกยังหนีไปเลยคนอย่างแก ฉันนี่ จำแบบว่า ขึ้นใจ ถนอมตัวอะไรแล้วพวกฉันล่ะผู้หญิงทั้งนั้นเลยต้องไป โอ้มึง แน่ จริง เขา เรียก เขาเรียกว่าถนอมตัวก็ไปสิก็เปิดทางให้พี่ ไง เมื่อไหร่เธอรายการ
ลุงอเมริกาเขาบอกถูกลอตเตอรี่ทีนี้โอ้โหตั้งเนื้อตั้งตัวกัน
แน่นอนฮะชายชาวแจ็คสันจูเนียร์ฮะอายุ หกสิบหก ปี เป็นคนอเมริกันอยู่ที่รัฐนอร์ทแคโรไลนาของอเมริกา
หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทนี่ คุณลุงคนนี้นะฮะเขาให้สัมภาษณ์แบบนี้ คนเรามันถูก
แต่เขาไม่อยากจะเชื่อตัวเองเขาถูกรางวัลแบบตรงตัวเนี่ยนะฮะ
เขาจะนำเงินรางวัลมหาศาลนี้ไปทำอะไรเนี่ยนะครับ
แต่ที่แน่เขามีแผนนะครับว่าจะนำไปบริจาคให้กับมูลนิธิสามแห่ง
ก็คือมูลนิธิโรงพยาบาลวิจัยเพื่อเด็กเซ็นจูดนะฮะ
ที่ช่วยเหลือทหารได้รับบาดเจ็บ
เนื่องจากเขาเคยอธิษฐานไว้ว่าถ้าถูกรางวัลจะนำเงินไปมอบให้กับมูลนิธิ
ประมาณแห่งละหนึ่งล้านดอลลาร์

แต่ตัวเขาเองนะครับจริงถ้าเกิดว่าเขารับถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทเนี่ยนะฮะ
หรือว่า สามร้อยสี่สิบสี่จุดหก ล้านดอลลาร์เนี่ย
เขาจะต้องถูกแบ่งชำระเป็นเดือนเดือนเดือนเดือนไป
ประมาณยี่สิบเจ็ดปีหรืออะไรอย่างนี้
แต่เขาไม่เอาอย่างนั้นเขาขอเลือกที่จะรับเลยก้อนเดียว
เพราะฉะนั้นต้องจ่ายภาษีลงไปเกือบครึ่งหนึ่ง มากเลย
เพราะฉะนั้นเงินก็เลยจะเหลือประมาณประมาณนะคิดเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ เก้าพันเก้าพัน กว่าล้าน

เหลือประมาณหกถึงเจ็ดพันล้านบาทที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยสามร้อยสี่สิบสี่ล้าน

แต่ที่เขาได้รับมาจริงเนี่ยมันจะเหลือมาสักครึ่งหนึ่ง
ทำไมเราไม่เอาไปยี่สิบปีเราจะได้เลี้ยงเราไปเรื่อย
เขาไม่เอาเขาอยากได้ก้อนเดียวเลย
เขาอยากได้ก้อนใหญ่เลยก็จะตกประมาณ หกพัน เจ็ดพัน ล้านบาทเขาบอกมาอย่างนั้น
ตอนที่กลับที่ไปอเมริกาครั้งที่เขา

ไม่ถ้าสมมุติว่าเขาเนี่ยเอาเลี้ยงไปเรื่อยยี่สิบปีเขาอาจจะตายก่อน

ใช่ไหมเขาจะ อาจจะตาย ก่อน เขา ให้ลูก ให้หลานต่อก็ได้ไหม
แต่ว่าเขาไม่เลือกที่จะรับหมื่นกว่าล้านเขาเลือกที่จะรับประมาณ
หกถึงเจ็ดพันล้านบาท เป็นคุณคุณเลือกรับไง

ใครทราบช่วยบอกมาหน่อยว่ากี่ปี

ผ่อนผ่อนให้เราอะ ถ้าเกิดคุณแม่รับยี่สิบเจ็ดปีอะ

ก็ให้มันไปหมดเลย ผู้ชายมา อ๋อถ้าหมื่นกว่าล้านอะไรเงี้ย

เหรอมันไม่ได้เป็นเป็นก้อนแล้วเหรอฉันก็

นี่ เอาไหมล่ะ
เอ้าจากกรณีเกิดลมพายุเนี่ย
ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยสี่เมตร
อายุของต้นตะเคียนเนี่ยเลขสวยมากเลย

ไม่รู้ฉันได้เพราะฉันเห็น ฉันเห็นตอนไปทำบุญวัดไอ้ไข่อะฉันได้มา สามศูนย์เก้าอืม ฉันได้มาสาม โหนี่โอ้โหละเอียดเลยอะละเอียด เลยอะ
ซึ่งบริเวณนี้อยู่หน้าวัดโพประทับช้าง

เก้า สามศูนย์เก้า อ้าววิ่ง อีกแล้วเหรอ
หมู่ที่สามที่อำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรนะฮะ
ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่อายุประมาณสามร้อยยี่สิบปี
ที่จริงแล้ววัดนี้สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอายุทยานะ
ในสมัยของพระเจ้าเสือหรือสมเด็จพระสันเพชรที่แปด
ช่วงประมาณปีพศ๒
โดนลมพายุนะฮะได้พัดเอาต้นตะเคียนที่แผ่กิ่งก้านที่มีขนาดใหญ่หักโค้นลงมาบริเวณหน้าวัด
ความคืบหน้าเนี่ยทางเจ้าหน้าที่อำเภอโพประทับช้าง
องค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นแล้วก็ชาวบ้านเกือบร้อยคนเนี่ย
เข้าไปทำการตัดเก็บเศษต้นไม้ของต้นตะเคียนที่หักโค้นลงมาเนี่ย
โดยการเลื่อยต้นลำต้นที่มีขนาดเล็กออก
ส่วนลำต้นขนาดใหญ่เนี่ยชาวบ้านแล้วก็ทางวัดโพประทับช้างเนี่ยจะทำการเก็บรักษาเอาไว้

โดยในระหว่างที่ชาวบ้านร่วมกันตัดเก็บไม้หักที่ที่หักอะเนาะคือ

ต้องไหมล่ะ นี่เป็นเป็นพระอาทิตย์ทรงกฎ
ได้เกิดปรากฏการณ์อย่างนี้เลยคุณ

พระอาทิตย์ ทรงกฎ ขึ้นต่อ เนื่องเป็นเวลา นี่นะ ดูสิ อืม

ชั่วโมงซึ่งชาวบ้านนี่คือฮากันมากนะฮะ
แล้วก็ชาวบ้านที่มาร่วมกันตัดต้นไม้เพื่อนำลำต้นเก็บรักษา
เพื่อให้ชาวบ้านได้กราบไห้บูชาเนื่องจากต้นตะเคียนดังกล่าวเนี่ย
อยู่คู่กับวัดแล้วก็เป็นที่เคารพสักการะบูชาที่ศรัทธาของชาวบ้านมาโดยตลอด

อย่างที่บอกว่าสร้างตั้งแต่สมัยพระเจ้าเสือในปีสองสองสี่สองเนี่ย พระเจ้าเสือทรงโปรดให้สร้างครับครับ อืม
ปัจจุบันวัดโพประทับช้างได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของกรมศิลปากร
กำหนดเขตที่ดินโบราณสถานไว้ทั้งหมดหกสิบเก้าไร่หนึ่งงาน
หกตารางวาแล้วก็ต้นตะเคียนที่หักโค้นลงมาเนี่ย
เป็นส่วนหนึ่งของแหล่งท่องเที่ยวที่แบบคนจะไปกราบไห้บูชากันอยู่แล้ว
แต่สวยเนอะ อย่างนี้น่าเก็บไม้ไว้เนอะ
แต่เมื่อกี้นี้ทำไมไม่เห็นมีคนไปถูเลยแล้วตอนที่ตัดภาพไปที่ใกล้ๆอะ

ไม่รู้เหมือนกันลองขอขอไปอีกไปอีกภาพหนึ่งภาพที่ใกล้เมื่อกี้เนี่ย
จะถูอะไรล่ะแก ไม่ถู

อย่างนี้น่าเอาไม้มาเหลามาแกะพระเนอ

เรื่องน่าสนใจมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ต่อไปนี้นะคะเราจะพาไปดูเรื่องราวดีอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
เกี่ยวกับการส่งเสริมบทบาทของชาวนา เพื่อที่จะให้เกิดการพัฒนารอบด้านอย่างยั่งยืน จะพัฒนา
ไปทางหนึ่งทางใดบ้างไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ กลับมาอีกครั้งกับโครงการดีๆที่ทาง ซี พี โอ มีมาอย่างต่อเนื่องภายใต้กรอบ
เนื่องในวันข้าวและชาวนาแห่งชาติ
ซึ่งตรงกับวันที่ ห้า มิถุนายนของทุกปี
โครงการนี้ได้รับความร่วมมือจากสององค์กรคือ
โรงเรียนชาวนาพุทธเศรษฐศาสตร์
ไร่ชันตะวันจังหวัดเชียงราย
และสมาคมไทยบ้านจังหวัดมหาสารคาม
จัดขึ้นเพื่อเชิดชูและยกย่องชาวนา
รวมถึงสนับสนุนและส่งเสริมองค์ความรู้ให้กับชาวนา
เพื่อพัฒนาตนเองชุมชนและสังคมได้อย่างยั่งยืน

ในการที่จะเป็นชาวนาที่ที่จะผลิตข้าว
ที่มีคุณภาพให้กับ คนไทยได้รับประทานกันครับ
ชาวนาต้องทำทำในรูปแบบที่ที่เราอยู่ได้คนอื่นก็อยู่ได้ครับ

ที่สร้างความเป็นไทยในหลากหลายด้าน
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
และทุกหนึ่งแชร์จะมีค่าเท่ากับหนึ่งบาท
นำไปมอบให้กับโรงเรียนชาวนาพุทธเศรษฐศาสตร์

และสนับสนุนแหล่งเรียนรู้สำหรับชาวไร่ชาวนา
ในการทำเกษตรแบบบริสุทธิ์ปลอดสารเคมี

เพื่อสังคมและชุมชนต่อไป

ทุกหนึ่งแชร์จะมีค่าเท่ากับหนึ่งบาท
นำไปมอบให้กับโรงเรียนชาวนาพุทธเศรษฐศาสตร์
ไร่เชิงตะวันจังหวัดเชียงรายค่ะ
ซึ่งก็เพื่อที่จะเป็นการสนับสนุนกิจกรรม
แล้วก็สนับสนุนแหล่งเรียนรู้

ในการทำเกษตรแบบบริสุทธิ์ปลอดสารเคมี
โดยเน้นให้เกษตร ทฤษฎีใหม่
เพื่อสังคมแล้วก็ชุมชนต่อไปค่ะ
เพื่อนดิฉันก็เข้าอยู่ในโครงการนี้ เบรกอู้คุณอยู่นะ
ดื่มน้ำสิงนี่ชื่นใจจริง
เบรกหน้าใครคือนางเอกกลัวหน้าแหก ไม่ ฮะอะไร นางเอก

ทำไมต้องตะโกน นางเอก โอ้มาตกใจเธอ คืออะไร
ตกใจสินางตกใจนางขวัญอ่อนไง
โหตั้งแต่มีแฟนเด็กนี้ตกใจดี
นะ โอ้ย ไม่ใช่ อ่านอ่านข่าว ยังไง

เด็กสิ ที่ทะเลสิ ไม่ทำไมเวลามัน
ใส่ชุดว่ายน้ำเหรอ ทำไมอะ โอ้ลงน้ำไม่ได้ไง ยุ่ย
แล้วผู้ชายมาขอจะต้องขอมัดจำสินสอดก่อนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่จำเป็น มีฐานะอยู่แล้ว เราไม่เบียดเบียนเราอยู่ซึ่งกันและกันได้ของ ทำไมอะเดี๋ยวให้เขาเอง อ๋อมีฐานะอยู่
ลงมา คุณจะมาแอบดูฉันตลอดเวลา
บางสิ่งบางอย่างเหมือนกันว่าหนุ่มหิวม้าอย่างนี้เหรอ
คนอย่างพี่ก็มีสิทธิ์ที่จะคิดอะไรไปได้เรื่อย

พี่ม้าเวอร์จิ้นจริงกี่ปีแล้วที่แบบไม่เคยโดนมือชาย
นี่ชอบเลย เที่ยวใต้ด้วยกันคุณแม่แบ่งจะนอนยังไงอะ อังอังนอนมืออังอังกัน เฉยๆ เออ เอ อมี อีเวนอ่านข่าว อีเวน ไม่อยากรู้อะ ไม่อยากรู้อะไรละไม่ใช่การสัมภาษณ์อะไรเลย อ่านข่าว เออ แม้ว่ายุคสมัยหรืออะไรจะเปลี่ยนไปมากแต่ก็ยังเชื่อว่าการแต่งงานยังคงเป็นความฝันของผู้หญิงจำนวนไม่น้อยจริงไหมคะ
ซึ่งเป็นเรื่องเมาส์มอยกันอย่างมันปากอยู่ในขณะนี้จากวงในถึงนางเอกสาวรายหนึ่ง
นางเอกสาวรายหนึ่งซึ่งตอนแรกที่ได้ยินข่าวมาก็ก็มีบ้างว่าอยากจะเข้าไปบีบมือเบาๆเพื่อให้กำลังใจ

เพราะกว่านางเนี่ยจะมาเจอรายนี้ได้ก็ถือว่าผ่านอะไรมาเยอะ

แต่พอได้ยินเรื่องนี้เข้าหูปั๊บ

เนื่องจากมีเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะจะอยู่

จะเพื่อความสบายใจมั่นใจหรืออะไรก็แล้วแต่ของว่าที่เจ้าสาว

เจ้าตัวจึงเอ่ยขอเงินมัดจำหน่อย

เหมือนไปทำงานอีเวนต์เนาะโชว์ตัวก่อนโชว์ตัวก็มัดจำหน่อย

เงินมัดจำค่าสินสอดทองมั่นเนี่ย

จากผู้ชายเนี่ยขอบอกเออเอาเงินมานอนก่อน

เพราะเกรงว่าอุปสรรคที่มากมายเหลือเกินเนี่ย

ทางผู้ชายซึ่งกำลังหลงรักนางอย่างหัวปักหัวปาม

ที่สุดก็ต้องไปหาเงินมาตามจำนวน

ถึงเหตุที่จะต้องมีเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาหนึ่งนางอยากจะแต่งจริงจังๆนะเธอ ก็เป็นไปได้สองอายุ ไม่ไหว
ขอให้ดูม้าออนภาเป็นตัวอย่าง

นาดนี้นางจะมีผู้ชายมาขอนางเลยเนาะแองจี้เนาะ เนาะ อุ้ย

ไม่มีมีแต่ขอเขา
นะ ข่าวสิคะ
สองอายุอนามก็กำลังได้
แต่งไปสักสองปีสองปีก็มีลูกครอบครัวสุขสรรค์กันไป
สามนางกลัวหน้าแหกเป็นม่ายขันหมากบราบรา
สุดท้ายคนนี้นางรักของนางจริง

แต่ ขอ ขอเงิน สินสอดครึ่งหนึ่งก่อน แต่ต้องขอdeposit ก่อน จะไปครึ่งหนึ่งก่อนอืม
ถ้าเกิดไม่แต่งก็ลิฟต์ไง เออถ้าไม่แต่งก็

มีคอนโดใช่ไหม ผู้ชาย ใคร
ผู้ชายเป็นเจ้าของคอนโด เขียนสิเขียน ผู้ชายเป็นเจ้าของคอนโด

ใครล่ะ
อันนี้เดียนเดา อะแมทแมทแมท

เอาละค่ะนานจะออกงานที

สิ่งที่มันจอรอนี่นะคือแก

ไปเจอน้องแมทก็เลยต้องสำกันสักนิดหนึ่ง
เพราะเขาเพิ่งกลับมาจากบาหลีกับคุณผู้ชาย
ลงรูปคงรูปคู่อะไรอย่างนี้แต่ว่ามีหลุดหลุดออกมามาก็มีอยู่ค่ะ แต่ก็มีคน พี่ม้าคนจะเกลียดแมทบ้างคือเพราะเสียงพี่ม้าเนี่ยแหละ จริงๆไม่ได้จะให้เกียรติใคร
ทำให้ดูน้องเขาน่ารัก ไปกันกี่คน สองค่ะ น่ารักตอนนี้ม้าออนภาน่ารัก สอง
คนไปสองคน สองคนนอนไงอะ เอาอีกแล้วแองจี้สองคนนอนยังไง
นางถาม ไม่นอนไงอะสองคน ดร เออ ห้องเดียวกัน พูดอย่างนี้เลยเหรอคุณคุณนอนห้องเดียวกับด็อกเตอร์เลย
ทำไมคุณไปนอนกับดรได้ไง ปูนี้ละแก อย่าให้ต้องเสียเวลาปูนี่ใช่แต่มานอนแยก
ก็เป็นธรรมชาตินะคะไปทะเลจะใส่ชุดลาตีเปียกน้ำไปแล้ว
จะว่าไงล่ะ แต่ว่าไม่ได้โชว์แบบเต็มๆก็แมทก็โชว์นะแมทก็
กระแจกงงมาก เหมือนเราเลยว่ะ อ้าวไปทะเลก็ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วรูปร่างดีก็
ต้องโชว์เซ ใช่ ไม่ได้กดดันจากกระแสสังคม นางบอกเหมือนเราอะแองจี้
อย่างก่อนหน้านี้ใช่ไหม ก็อย่างที่บอกอะค่ะใช้ชีวิตแบบ
ธรรมชาติเนี่ยนางบอกอย่างนี้นะอันนี้วันเกิดแหวนแหวนเนี่ยเห็นบอกว่าใส่ชุดดำอะไปแช่ง
อะไรเขาหรือเปล่าโอ้แหวนบอกแล้วไงคะอันนี้ไม่ใช่ทีมแขกแต่
เป็นธีมอาราเบียน ดังนั้นเนี่ยศึกษาแล้วค่ะการแต่งแบบอาราเบียนไน
กี้มันก็จะต้องเป็นชุดสีดำได้ คิดว่าเป็นประเด็นนะ
เปล่าอะเพราะว่าคนเนี่ยเขาจับผิดเราอยู่บ่อยๆอุ้ยได้หมดค่ะอยาก
อย่างนี้ ยุบหนอพองหนอนางตอบอย่างนี้
แล้วงี้เราก็ศึกษาก่อนใช่ไหมว่าการใส่ชุดดำไม่จบ
ต้องถามเรื่องชุดดำให้แบบมันถึงที่สุดเหรอ มันก็
แต่ว่ามันถูกต้องแล้วใช่ไหมโอ้ยก็แล้วแต่ค่ะ
ใครอยากจะถือของมันก็ต้องหนัก ทำไมอยากหนัก
ก็ปล่อยสิคะมันจะได้ เบา เออ แค่นั้นเอง ปล่อยวาง ซะเออนางว่า
อย่างนี้เราก็ต้องยิ้มสู้อย่างเดียว ทำไมคะ เอายิ้มสู้นางยิ้มสู้ อืม นี่ไง แค่นั้นแหละ เอามานี่ดีกว่า เรื่องนี้น่าสนใจ เอาไปเรื่องนี้
เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการดูแลผิวหน้ากันบ้าง
ว่าทุกคนนั้นต้องมีปัญหาผิวหน้าแบบต่างมาคอยกวนใจ
ไม่ว่าจะเป็นหน้ามันหน้าหมองคล้ำรูขุมขนกว้าง
รวมถึงปัญหาริ้วรอยร่องลึกหลุมสิวต่างๆ นี่
วันนี้ค่ะเอาไอเลย เรามีนะคะผลิตภัณฑ์เซรั่มบำรุงผิว
ในทุกสภาพผิวกันเลยค่ะ นะฮะเริ่มกันที่ตัวแรกเลย
เซรั่มตัวนี้จะซับมันเบลอผิวและที่สำคัญเนี่ยช่วยกระชับรูขุมขน
นะฮะ ตัวนี้เหมาะเหมาะจริงนะสำหรับคนไทย
แล้วก็เหมาะสำหรับสภาพอากาศของประเทศไทยมาก
ใครที่สภาพผิวหน้ามันรูขุมค้นกว้างใช้เลยทาปุ๊บ
ผิวดูเรียบเนียนปั๊บช่วยเบอร์รูขุมขน
เบอร์รูขุมขนปุ๊บหน้าเราก็จะเด็กถูกต้องไหม
เบอร์รูผลได้ดีที่สุดดีทีเดียวเลยแหละ
มาต่อด้วยเซรั่มสูตรที่สองนะคะ
เหมาะสำหรับคนที่มีผิวที่เรียกได้ว่ามีปัญหาผิวหมองคล้ำนะคะ
ด้วยสารสกัดจากเบอรี่คอมเพล็ก
จะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวเสื่อมสภาพอย่างอ่อนโยน
แล้วก็เพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวหน้า
ด้วยอนุพันธ์จากวิตามินซีก็ทำให้ช่วยลดเลือนจุดด่างดำ
แล้วก็ความหมองคล้ำบนใบหน้าได้อย่างชนิดได้ว่าเป็นธรรมชาติ
มาดูอันนี้อันนี้นะครับนี่สีชมพู
นี่นะฮะเป็นเซรั่มตัวสุดท้าย
นี่นะฮะตัวนี้นะครับช่วยฟื้นฟูผิวอ่อนล้า
แล้วก็ร่วงโรยนะครับให้กลับมาชุ่มชื่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ด้วยคุณสมบัติของวิตามินรวมหลากหลายพร้อมเลยนะฮะ
จึงช่วยเติมความชุ่มชื่นบนผิว
ให้คุณนั้นผิวดูอิ่มน้ำแล้วก็แลดูกระชับ
ทั้งสามสูตรนี้มีสองขนาดให้เลือกกันนะฮะ
ขนาด สามสิบ มิลลิลิตรนะฮะราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท
แล้วยังมีขนาดพกพา แปด มิลลิลิตรนะครับ
ราคาเพียงสามสิบเก้าบาท

เอาพักก่อนช่วงหน้ามีพิชยาเคลียร์ดราม่านะฮะ
นางเอกพรมแดงกำมลอ
บอกจ่ายเงินเพื่อไปทานนะ

คุณเนี่ย เคยไปมาแล้วนะนี่
เคยไปมาแล้วนะ แม่
อยากให้ฟังตอนที่แบบอยู่หลังกล้องมาก

เคยเคยตอนนั้นไปสัมภาษณ์ โคคิดนะ สวยนะน้อง นี่นี่นี่ นี่นะ
ซึ่งตอนนั้นมีอย่างที่เราบอกว่าบางคนก็ไปอย่าง
อย่างซีริต้าก็ไปอย่างชมพู่ก็ไปในนามรอริออล
แต่มีนเนี่ยเขาบอกไปในฐานะนักแสดงที่ร่วมทุนกับประเทศจีน

ซึ่งปรากฏว่ามันเป็นค่ายของหนังยักษ์ใหญ่แดนมังกรเนี่ย

ใช้เงินทุนสร้างกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทนะ
คนก็ไปดูกันอยู่ว่าเอ๊ะหน้าหนังเป็นยังไงอะไร

ก็เอาแองจี้เขาไปค้นกันแล้ว เขามีแต่ว่าไม่ได้รับเชิญไปที่คานใช่ไหม

แต่ว่าในรายชื่อที่เชิญไปที่คานไม่มี

ซึ่งอันนี้ต้องเรียกว่าหนังเรื่องนี้คือสร้างเป็นพันล้านเลยแหละ
ร่วมกับประเทศจีนแต่งานนี้ก็มีดราม่าเพราะว่า
มีไหม เขาตกใจเธอ ตกใจว่าอะไรฮะ
พบว่ามีรายชื่ออยู่ในหนังที่ได้รับเลือกให้ไปฉายหรือไม่มีรายชื่อ อยู่ในหนังไม่มีรายชื่อ
ที่ได้รับเลือกหรือไปฉายหรือประกวดเลย
จนก็อ้าวไหนบอกไปไปในนามของหนังไง
มากแต่เพราะว่าพอเสร็จงานนึงก็ต้องเดินต่ออีกงานนึงแต่ก็ไม่ได้อะไรเพราะรวมๆแล้วก็ดีค่ะนางก็บอกงี้ คนที่ดราม่าบอกว่าหนังจีนร่วมทุนเรื่องที่เราแสดงเนี่ยไม่มีรายชื่อนะไม่มีรายชื่อที่เมืองคานส์เลยแล้วหนูไปเดินในฐานะอะไรลูกเขาถามอย่างนี้ นะบอก เอเจนซี่ที่เขาดูแลหนังอ่าฮะ ฮะ ตอบสิฮะ จีนน่ะของเราเนี่ยก็มีการติดต่อมาตอนแรกก็มีการทบทวนว่ายังไงดี แต่พอเราตัดสินใจที่จะทำก็ต้องทำให้มันดี
ด้วยความรู้สึกที่ว่าหนังอะยังตัดไม่เสร็จเลย เนาะแต่ในเมื่อผู้ใหญ่พูดแล้วเราเป็นเด็กเป็นนักแสดงด้วย ก็ต้องเต็ม ที่ ถูก มิก อืม อ๋อ หนังตัดไม่เสร็จมัน ก็ยังยังไม่มีลงเว้ย เอเจนซี่นั่นชื่อป่านคอมพานีไหม ครับ อืมโอ๊ยทำไมทำไมทำไมจะพูดอย่างนี้ล่ะ อ้าว ไม่รู้ มีมีป่านพานคอมพา นี โอ้one million มีชื่อนี้ด้วยเหรอ มีสิ How much สี่ นะ นายสี่สี่ สี่ ถึงโน ตอนหลังเขาต่อกันได้ seven thousand
เหลือสี่กว่าแล้วเนาะ ทำไมมันลดลง หรือว่ามันแล้วแต่ แล้วแต่ว่าแบรนด์น้อยต่ำ มันแล้วแต่ถ้าคุณเป็น เออนะแต่ต้องซื้อตั๋วเอง อะแน่นอนสิ
หน้าผมก็ต้องเอาไปเอง แต่อันนี้นางบอกนางไม่ใช่นางเอกกำมารอนางก็ออกมาปฏิเสธ
รู้สึกว่าแรงไหมไม่หรอกค่ะนางก็ยิ้มภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้ชมไหมอะสรุปจะได้ชมไหม
คนก็ถามน่าจะประมาณสิงหาคมในประเทศจีนนะคะแต่ไม่มีในไทย ถูกจะต่อยอด ก็จะดูต้องบินไปดูเมืองจีน
เขาบอกเมืองจีนมันก็จะมีแอปพลิเคชันที่แบบว่าสร้างสร้างหนังซึ่งใช้เงินเป็นร้อยล้านเลยเหมือนกัน

เขาบอกว่าจะต่อยอดงานจีนได้มากขึ้นไหม

หลังจากเสร็จงานเมืองคานทางประเทศจีนก็แฮปปี้

แต่ที่กำลังจะเปิดกับทางช่องก็มีอีกเรื่องนะคะ

แต่งงานแสดงความยินดีด้วยนะฮะไปแต่งต่างประเทศนะ

นี่นะครับไปแต่งกันที่สวีเดน
ก็บ้านนางอยู่นั้นนางไปอยู่สวีเดนแต่เด็กนะ
อีกคู่หนึ่งก็คุณบอยพิษนุ
บอยพิษณุ ใช่ ก็ที่สวีเดนเหมือนกันใช่ไหม มีแขร้องไห้

ดีใจกับมันด้วย Oh my.

คุณทำอย่างถ่ายรูปอย่างนี้กับทางดร ผม ไม่มีไม่มี

หอมแก้มแล้วคุณแม่ไม่ต้องปาก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอแก้มแก้มจุ๊บจุ๊บ